หัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตู่เลื่อนไปสะแก้ว
ปชปยกมาเลโมเดลสู้ให้เลือกแบบถล่มทลาย
เอาเรื่องที่นายยกรัฐมนตรีนะครับจะลงพื้นที่ตอนนี้
นายกจะลงพื้นที่ไหนก็ถูกจับตามอง
เพราะว่าลงไปบุรีรำสุริน
ก็บอกว่าจะไปดูดในกลุ่มของภูมิใจไทย
ถ้าจะลงสะแก้ววันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
จะไปดูดกลุ่มวังน้ำเย็นหรือเปล่า

ทีนี้แหละฮะเมื่อวานนายยกรัฐมนตรี
ทำทีทำท่าเหมือนเบื่อเรื่องการเมือง

กขสี่สามกับผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าว
ระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้ประกอบการ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา
รัฐมนตรีมหาดไทยแล้วก็ทางด้านนายสนทิรัฐ

รวมถึงรัฐมนตรีเกษตรและสากร
กฤษฎาบุญราชเขาเอาผลิตภัณฑ์มาโชว์กัน
แล้วก็จัดพิธีลงนามกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลแล้วครับ
นายกรัฐมนตรีได้กล่าวบางช่วงบางตอน
บอกว่าอยากให้ทุกฝ่ายเข้าใจตรงกัน
ว่าการเมืองเป็นเรื่องการสร้างบ้านเมือง
ไม่ใช่การสร้างความเกลียดชังขัดแย้ง
เพราะไม่เช่นนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้า
ก็จะขัดแย้งกันแบบเดิมนี่แหละครับ

โดยเฉพาะยิ่งก่อนการเลือกตั้ง เพื่อให้ทุกคนได้มีความสบายใจว่า เออวันหน้าไอ้สิ่งเขาทำวันนี้ดีๆมันจะเกิดต่อ และนายกก็ยังบอกอีกนะครับว่า
เวลาผมไปต่างจังหวัดไปประชุมคอรมอ

ตรงไหนได้เจอคนก็ได้เจอตรงนั้น
ไม่ใช่ไปเจอคนแบบจัดให้เจอ

แต่ทำเรื่องการบ้านให้เสร็จก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของการเลือกตั้งนะครับ
และภายหลังในพิธีเมื่อสักครู่นี้นะ
ก็เดินออกมาสื่อมวลชน

ท่านนายกรัฐมนตรีตกลงแล้ว

พฤษภาคมหรือเปล่าท่านครับ
เพราะว่าตอนนี้ถูกจับตามองเหลือเกิน
นายกรัฐมนตรีเดินเชิดหน้า

พร้อมกับสายหัวด้วยสีหน้าเบื่อหน่าย
ก่อนจะโบกมือปฏิเสธไม่ตอบคำถามเรื่องนี้
ผู้สิทธิ์ข่าวก็แห่ถามต่อท่าน
ท่านจะใช้พลังเงียบกับสื่ออย่างนั้นเหรอฮะ
ผลเอกประยุทธ์ตอบว่าไม่ตอบ
ผลเอกประยุทธ์ไม่ยอมตอบคำถามใด
เดินขึ้นห้องทำงานตึกไทยคู่ฟ้าไปทันทีเลยนะครับ
ทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสะแก้ว

เพราะจริงแล้วทางจังหวัดเขาก็เตรียมอยู่นะ
จะต้อนรับนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะนะครับ
บอกว่าตอนนี้ต้องรอคำสั่งจากประหลัดกระทรวงมหาทัย

จะมีผู้บริหารจากส่วนกลางคนไหน
เดินทางมาเปิดด่านผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดได้บ้าง
หากไม่สะดวกก็อาจจะต้องเลื่อนการเปิดออกไปก่อนนะครับ
เขาบอกโอ้โหถือว่าจริงเป็นพิธีที่สำคัญนะ
ตอนแรกว่านายกรัฐมนตรีจะมาเป็นประธานเปิดเอง

แต่ตอนนี้ก็ต้องดูกันก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมครับด้านของนายพายับปั้นเกรด
ได้ออกมาพูดถึงกรณีที่นายภัยศาลพืชมงคล
กรรมการผู้ช่วยรองนายยกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
มารดน้ำดำหัวปาหนอนายสนเทียนทอง
ประธานที่ปรึกษาพักเพื่อไทยเจ้าของบ้าน
พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของปาหน่อที่พูดเรื่องการเมือง
มันก็มีการพูดในธรรมนองเกี่ยวยงไปว่า
ป๋าเหนาะจะยกมือให้นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ทีนี้ครับนายพายับปั้นเกรดบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าโอ้โหป่าอุตส่าห์เปิดบ้านให้รดน้ำดำหัว
ด้วยความเมตตารักใคร่แบบลูกหลาน

แต่กลับเอาเรื่องนี้มาหาประโยชน์ทางการเมืองยุให้บรำตำให้รั่ว
แอบอ้างว่าตระกูลเทียนทองเตรียมขนคน ห้าหมื่น
รอต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการลงพื้นที่ที่สะแก้ว
นายสรวงและนายสุรชาติเทียนทอง
บุตรชายของนายสนอซึ่งก็อยู่ในกลุ่มวังน้ำเย็นนะฮะ
นายสรวงเขาเป็นอดีตสอสอของสะแก้วนะครับ
ต้องออกมาแสดงจุดยืนไม่เอานายกคนนอกก็ชัดเจนอยู่แล้วนี่
และตอนนี้นะทางด้านของนางอุไรวันเทียนทอง
ไม่สบายใจบอกว่าถ้ารักใคร่กันแบบนี้
แล้วมาทำแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้อง
นี่พูดไปถึงนายภัยศาลพืชมงคลนะครับ
ขณะที่เมื่อวานนี้ที่จังหวัดบุรีรำ
ตัวแทนชาวอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรำกว่า หนึ่งร้อย คน

หลังถูกกล่าวหาว่าในพื้นที่มีการเกณฑ์
ไปรับนายกรัฐมนตรีในการประชุมคอรมอสัญจร
เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเขาบอกว่าเสียหายพูดแบบนี้ไม่ได้
ชาวบุรีรำก็เสียหายเออนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเดินทางมา
จากบริเวณสาราบริมน้ำมูลไปยังหน้าที่ว่าการอำเภอสตึก
พร้อมตะโกนคำว่าชาวบุรีรำสู้ตลอดทางเลยนะครับ
ร้ายได้แล้วค่ะขอให้หยุดประนามบุรีรัมย์ได้แล้วค่ะพวกเราทำด้วยใจพวกเราไปด้วยใจผู้ปกครองบ้านเมืองมาเราก็ไปต้อนรับเราผิดด้วยเหรอคะ นะครับ
บอกว่าหยุดดูถูกประชาชนชาวบุรีรำได้แล้ว
ทั้งหมดทั้งมวลบอกว่าไม่ได้ถูกเกณฑ์ไปนะครับ
ด้านของนายวรชาติคุ้มพิราประหลัดอำเภอ
หัวหน้าฝ่ายอำนวยความเป็นธรรมของอำเภอสตึก
ก็ขอบคุณที่ประชาชนร่วมกันออกมาแสดงพลัง
เพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ถึงเจตนาที่แท้จริงของชาวบุรีรำ
ซึ่งเรื่องนี้ก็จะได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชา
ทราบตามขั้นตอนต่อไปนะครับ
ทีนี้ต้องจับตามองแหละว่าวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้
การลงพื้นที่นะฮะไปตรวจราชการแล้วก็ไปเปิดด่านชายแดนเนี่ยนะครับ

โดยที่มีนายยกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชาเป็นประธานหรือเปล่า
ตอนนี้เคลื่อนไหวไปทางไหนก็เป็นเรื่องเป็นราวกันหมด
ซึ่งจริงผู้สื่อข่าวบอกคนใกล้ชิดนายก
บอกว่าจริงก็ไปทุกจังหวัดเท่าที่จะไปได้นะฮะ
แล้วก็ปลายเดือนอาจจะขึ้นเชียงใหม่
หรือไม่ก็จะไปจังหวัดที่ใกล้กับกรุงเทพมหานครอย่างปราจีนบุรีด้วยซ้ำ
ก็นี่แหละนายกบอกไงบอกว่าจะไปทุกที่
แม้จะมีคนต้อนรับนายกเพียงหนึ่งคนก็จะไป
ท่านก็ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีดูแลประเทศนะ